คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกในวันนี้ต้องบอกว่าโอ้โห
งานเกือบเข้าบ้านพี่เท่อุเทนค่ะคุณผู้ชม
คือมีเพจดังเพจหนึ่งเขาออกมาแฉพฤติกรรม
นักร้องดังเสียงละมุนซุกบ้านเล็กบ้านน้อยอยู่
ทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็มีลูกมีเมียอยู่แล้ว
แถมผู้หญิงเนี่ยยังพยายามเปิดตัวซะด้วย
ชาวเน็ตก็เดากันยกใหญ่นะว่านักร้องเสียงนุ่มเนี่ยมันมีใครกันบ้างค่ะ

หนึ่งในนั้นก็คือพี่เท่ค่ะที่โดนหางเลขเข้าไปด้วยนะคะ
แถมยังโดนหนักกว่าใครเพื่อนเหตุเพราะอะไรรู้ไหมคุณ

คือมีคนเนี่ยนำภาพข้อความสนทนาใช้ยูเซอร์ว่าพี่อุเทน
โปรไฟล์ก็หน้าตาละไม้คล้ายกับพี่เท่สุดค่ะ
สนทนาเนี่ยก็มีข้อความจากฝ่ายชายว่าโอนเงินช้อปปิ้งจะได้ไม่เบื่อ

เดือนหน้าให้บินมาหาหน่อยไปพักผ่อนทะเลกันสัก สี่ห้า วัน
แถมมีคำลงท้ายว่ารักด้วยนะคะเนี่ย

แล้วดูรูปเนี่ยก็คล้ายจริงนะคุณไม่ใช่แค่นี้ค่ะ
ในโซเชียลยังมีการขุดไปถึงสาวสวยปริศนาคนนึงที่โพสต์สลิปการโอนเงิน
โดยปรากฏชื่อเจ้าของบัญชีผู้โอนว่านายอุเทน
แล้วก็ลองไล่ดูในเฟซบุ๊คของผู้หญิงคนนี้นะคะ
ก็มีที่เธอโพสต์เพลงบ้างโพสต์ตามไปดูพี่เท่ที่คอนเสิร์ตบ้าง
ชาวเน็ตเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นความสัมพันธ์แบบไหนกันแน่เนี่ย
อูเทนที่ว่าเนี่ยคืออูเทนไหนคือเทพอูเทนหรือเปล่า ค่ะ
หรือจริงอาจจะเป็นแค่แฟนเพลงที่ชื่นชอบพี่เท่ก็เป็นได้
ทีมข่าวบันเทิงของเราก็ต่อสายตรงสอบถามพี่เท่ทันทีนะคะ
พี่เท่ยืนยันเลยว่าไม่ใช่ตัวเองแน่นอน
ไลน์เนี่ยก็ของปลอมไม่เคยโอนเงินแล้วก็ไม่เคยรู้จักสาวคนดังกล่าวเลย
และจะรอดูว่าหญิงสาวรายนี้เนี่ยจะมาดูคอนเสิร์ตของพี่เท่ค่ำนี้ตามที่โพสต์หรือไม่
ทีมข่าวของเราก็อินบล็อกไปหาหญิงสาวเจ้าของโพสต์นะคะ
แต่เธอก็ไม่ได้ตอบกลับอะไรมาคุณผู้ชม
คือเอาจริงนะจากเลขที่บัญชีก่อนหน้านี้เราก็ได้เห็นภาพอะไรที่เขาแชร์กันในโซเชียลเนี่ย
เลขบัญชีของพี่เท่กับเลขบัญชีที่โพสต์ลงในโซเชียลของหญิงสาวคนนี้
เขาบอกว่ามันเป็นคนละเลขกันเนี่ยอันนี้ที่เราเบลอไว้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเป็นคนละเลขกันยังไงเนี่ยพวกนี้เป็นของปลอมทั้งหมด
เท่ไม่ได้ใช้บัญชีนี้แล้วก็ไม่ได้มีการโอนสลิปอะไรพวกนี้ด้วย
โอ้นะคะเหมือนมีการแบบมนงมโนเองหรือเปล่า
พูดคุยกันเองด้วยตัวเองหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจ
เพราะเราได้สอบถามไปแล้วแต่ว่าเธอยังไม่ตอบ

เคยโดนก็มีชาวโซเชียลสงสัยว่า
ก็เข้าข่ายนักร้องเสียงละมุนเหมือนกัน
หรือจะเป็นพี่บูรินเองก็ด้วยเหมือนกัน

ตอนนี้พี่เท่ยืนยันแล้วไม่ใช่เขาแน่